ที่แบบคนทั่วไปทำอะ อืม อย่างตัวเราเองแบบว่า ไม่ได้
เราลงรักสนิทมากกว่า แต่ว่าเมื่อคืน
กลับนะเขาก็ไม่มา ไม่กลับ ไม่กลับ อยากให้มานะ เมื่อกี้เขาไปเคาะรถ

อืม แล้วอย่างเรื่องลอยอังคารนะคะทางครอบครัวคุยกันไว้บ้างไหม จะเอา
เอาไปไว้ต่างจังหวัดนานมากแล้ว
ก็ไม่น่าเชื่อ ว่าใกล้บ้าน ไม่ไป
ที่นั่นแล้วก็ อาจจะพาเขาไปอยู่ที่นั่นเลย
ถามในส่วนของทรัพย์สินคอนโดนี้คือเราดำเนินการต่อ ทรัพย์สินคอนโดเหรอยังเช่าอยู่นะ อ๋อ ก็ไม่ได้ส่งผล อะไร ใช่ ค่ะเรา ก็ แต่เราก็คงไปจัดการกับเจ้าของเขาว่าแบบต้องทำยังไง
อะไรเสียหายเราก็คงเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้ แล้วอย่างฝั่งเขาที่เหมือนคะดูก็ค่อนข้างจะ เรื่องของหาเนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นเราเราพูดในมุมความรู้สึกเรา
เพราะว่าถ้าใครเจอเรื่องแบบนี้ก็ช็อกอะแบบ แฟนตัวเอง
ในช่องของเราเราไม่มีของ ขอบคุณมากค่ะ